ผมคุยกับสวท่านหนึ่งนะครับ ท่านทรงเดชเสมอคำ สมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นหนึ่งในสวที่แสดงท่าทีออกมาชัดเจนว่า
จะโหวตให้ด้วยเสียงข้างมากของสภาผู้แทนสวัสดีครับท่านทรงเดชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิ
ครับท่านสวทรงเดชฮะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย จะโหวตให้ไหมฮะสำหรับเสียงข้างมากของสภาผู้แทน
คืออย่างนี้คุณคุณภาคภูมิ หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานะครับ
คือเราจริงแล้วเราเราทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ
มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายตามมาตรา
และเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของประชาชน
ที่ที่จากจากสิบสี่ล้านคน นะซึ่งสามสิบสองล้านคนไม่เห็นด้วย
ส่วนใหญ่ที่ที่มอบหมายให้พักเก้าไกร
เนี่ยนะครับทำหน้าที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ผมส่วนตัวเนี่ยผมผมก็จะโหวตให้
เพื่อให้ประเทศเราเนี่ยเดินได้ครับคุณภาคภูมิ
ไม่ต้องมีข้อแม้แบบที่ว่าเอาเสียงเสียงข้างมากของสภาผู้แทนผ่านแล้ว
แต่ว่าต้องขอดูข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อะไรก่อนตรงนี้สำหรับ
รงเดชไม่มีเลย ก็ก็ก็ไม่มีครับก็ก็ผมผมฝากว่าพรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ให้ให้ ให้ให้ให้ถูกต้องสิ่งไหนที่ไม่เหมาะสมก็ ไม่น่าจะมาเป็นนโยบายที่สำคัญอย่างนี้แค่นั้นนะครับ ครับ ท่านท่านสวทรงเดชฮะได้คุยกับเพื่อนๆสวบ้างหรือยังฮะในสองร้อย

สุทินสิจากทางเพื่อไทย ผมก็คุยกับท่าน ผมก็คุยกับท่านสมศักดิ์นะครับท่านสมศักดิ์นะครับว่า ซึ่งการพูดคุยนั้นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันท่านคุณภาคภูมิ อ่าแล้วมีสว.
กี่กี่คนนะที่ที่เห็นเหมือนทิศทางกับท่านสวทรงเดชเนี่ยได้ซาวเสียง
เพื่อนบ้างไหมฮะ มันมันผมผมตอบไม่ได้แต่ว่าผมผมทราบ
อะไรนี่นะ เพราะว่า อาจจะเปลี่ยนใจทีหลังก็ได้ นี่ก็ผมผมฝาก ท่านสสที่มาอ
ออกสื่อเลยว่าบางทีเราต้องต้องพูดแบบการทูตนะครับ ครับ สวไม่มีอะไรครับ
ในการดูแล้วก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าบางทีท่านท่านสสทั้งหลาย
บางบางท่านนะครับผมไม่ใช่พูดทุกคนเลยครับครับออกสื่อแล้วก็พูดเนี่ย
มันพูดแรงเกินนะครับคุณภาคภูมิ คือมันต้องพูดแบบไมตรี ครับคือถ้าทางถ้าทาง
ถ้าทางสอสอทางพักก้าวไกลเอาว่าที่สอสอเขาเนี่ย
ที่เขาฟอร์มรัฐบาลอยู่มาพูดมาคุยด้วยมาอธิบายให้เข้าใจ
มิตรไมตรีเนี่ยอันนี้เชื่อว่าสวจะจะฟัง
ถูกต้องฟังอยู่แล้วครับเราเป็นผู้ใหญ่นะฮะ
เราต้องการให้ประเทศเดิน ให้ให้ให้ให้ให้คนเราเป็นรัฐบาลทำงาน
ท่านสวทรงเดชฮะ ให้ประเทศพัฒนาขึ้นนะครับ ครับ
ท่านสวทรงเดชฮะในขณะนี้ในในกลุ่มของสองร้อยห้าสิบสวยัง
ยังเหลือแบบกลุ่มแบบอันนี้ซีกบิ๊กตู่อันนี้ซีกบิ๊กป้อมอย่างนี้
ยังเหลือไหมฮะ เขายังเขายังแบ่งอย่างนี้ไหม ผมผม
ผมไม่ค่อยก้าวไก่นะครับเรื่องส่วนตัวคนอื่น
ก็จริงแล้วก็คุ้นเคยกันทั้งหมดนะครับสองร้อยสิบคน
แต่ว่าอยู่ที่แต่ละท่านนะครับว่ามีแนวคิดอย่างไร
อย่างน้อยก็ยี่สิบสามสิบคนแล้วนะฮะ
เขาหลายหลายคนครับผมผมก็เห็นด้วยนะ
หลายคนพูดกันคุณผลิตที่นั่งอยู่ในรายการนี้ก็
เป็นการบริการวิสามัญพรบการศึกษาด้วยกันนะนะครับ ผมผมก็
เพราะว่าเชิญชวนสวนะ

มาช่วยผมว่าเขาไม่ไม่แรงน้ำใจหรอกครับ
เชื่อว่าสุดท้ายโหวตนายกผ่านไหมฮะท่าน
ครับเชื่อว่าสุดท้ายโหวตนายกผ่านไหมฮะ

เวลาหมดจริงขอบพระคุณมากนะฮะ ได้ครับ ผ่านนะครับ

คุณสมศักดิ์เทพสุธินจากทางเพื่อไทยอยู่

ผมเชื่อว่าคุณทรงเดชคงไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของก้าวไกลทั้งหมด

ยืนยันในการตัดสินใจครั้งนี้

ถ้อยคำอะไรก็ตามอยากจะให้เข้าใจความโกรธของประชาชนตรงนี้

ณวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือถ้า
สามารถให้เราไปพูดคุยกับสวคนอื่นได้

คุณตรีรัฐสุดท้ายไทยสร้างไทย
เยี่ยมครับก็จริงแล้วขอบคุณสวทรงเดชนะครับ

ให้จนสามารถจะล้อมฟอร์มรัฐบาลได้เลย

ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นพ้องตรงกัน

ไทยสร้างไทยเองก็เคยเสนอร่างรัฐธรรมนูญนี้เข้ามาในสภาตั้งแต่เราไม่มีสสแล้ว ครับ

คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ